ภาพของสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่เราไม่อยากเห็น

ออนไลน์แชร์ภาพนี้สะเทือนใจครับ

นอนรอเตียงที่ข้างโรงพยาบาลคุณผู้ชมดูนะฮะ
นอนแออัดกันแบบนี้นะครับ
เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านพระรามสอง

ถ้าเดี๋ยวภาพจะเห็นไปคือถังขยะ
แล้วก็น้ำเสียเนี่ยนองอยู่เลยนะฮะ
เพจเฟซบุ๊กหมอแหลปแพนด้าครับ

มานอนรวมกันใต้เต็นต์กลางแจ้งขนาดใหญ่
หลายคนเอาเสือมาปูนอนรวมกัน

เขาต้องใส่ถุงสีแดงแล้วมาทิ้งไว้แบบนี้ฮะนะครับ

โดยกลุ่มคนเหล่านี้คือผู้ป่วยโควิดที่มารอเตียง
หมอแหลปแพนด้านะครับยังบอกอีกว่า
พิกัดข้างโรงพยาบาลดังแห่งหนึ่งย่านพระรามสอง
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

โรงพยาบาลเอกชนควรประเมินศักยภาพของตนในการรองรับผู้ป่วย

ด้วยเหตุว่าผู้ป่วยเหล่านี้เป็นลูกค้าประกันสังคมของตน
ก็ต้องหาพันธมิตรทางธุรกิจทั้งฮอสพิเทล
และยานพานะเพื่อรับส่งผู้ป่วยให้เพียงพอ
เพื่อจะได้สอดคล้องกับจำนวนผู้ป่วย
แต่การรับงานจากภาครัฐในการตรวจหาเชื้อตามพื้นที่เขตต่าง
ถึงวันละ หนึ่งพันสองร้อย เคส
และมีผู้ติดเชื้อราวหนึ่งร้อยยี่สิบคนต่อวัน
ไม่มีทางที่เตียงโรงพยาบาลจะเพียงพอแน่นอน
อันนี้ทั้งแนะนำและทั้งสอนเลยนะฮะ
ขณะที่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่มารออยู่
ตรงนั้นเนี่ยก็เข้ามาแสดงความเห็นว่า
ผู้ป่วยที่ทราบผลแล้วว่าติดโควิดมารอเจาะเลือด

รับได้ทีละสิบถึงสิบสองคนเท่านั้น
ทำให้ต้องรอกันนานและมีคนเริ่มไม่สบาย
ก็เลยมาปูเสือนอน
แต่ทั้งหมดมีที่พักได้พักภายในวันนั้น

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลดังกล่าว
พบว่าก็ยังมีประชาชน นะครับมารับการตรวจ
แล้วก็รักษากันเป็นจำนวนมาก
โดยบางคนรอรถพยาบาลเพื่อรับไปส่งต่อ
มีการเอากระเป๋าเสื้อผ้ามากองไว้ด้านหน้าริมถนน
ส่วนบริเวณอาคารจอดรถข้างโรงพยาบาล
ก็มีประชาชนมานั่งรอเจ้าหน้าที่ตรวจอาการ
แล้วก็คัดแยกผู้ป่วยเพื่อรอการส่งต่อเช่นเดียวกัน
ส่วนประชาชนที่มาปูเสือนอนรอนะครับขณะนี้
เริ่มมีรถทยอยมารับตัวไปรักษาแล้ว
แบบที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้ครับ